อีกจุดหนึ่งค่ะที่ระยองค่ะคุณผู้ชม
คือคราวที่แล้วเนี่ยเหตุบิ๊กไบท์ชนแท่งแท่งปูนท่อระบายน้ำ
ที่ให้โชคชาวบ้านเลขอาถรรพ์นะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยให้โชคไปแล้วคราวนี้ชาวบ้านเขาร่ำลือกันค่ะ

คือเขาบอกว่าพ่นอยู่บนถนนฝั่งตรงข้าม
คุณผู้ชมดูสิเห็นชัดเลย
อะบางคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าเลขนี้จะสร้างอาถรรพ์ซ้ำหรือเปล่า
เอาโชคดีมาให้อีกรอบนึงไหม
เพราะว่ากระแสเลขเด็ดเนี่ยมันไปตรงกับตัวเลข
ที่พ่อวัยเจ็ดสิบสามปีจากอำเภอบ้านค่ายเนี่ย
กินยาฆ่าแมลงแล้วก็กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

บอกลูกหลานว่าให้ไปซื้อสลากมาเลข หนึ่งแปด กับ แปดสอง

จะลองนำเลขที่พ่อบอกมาเสี่ยงโชค
แต่ว่าเลขที่ถนนเนี่ยที่พ่นสีอยู่เนี่ย

คนก็จะไปเสี่ยงโชคอยู่ดีนะฮะ